น้องคนนี้ห้าขวบ แม่น่ะขายยำ ก็มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง อืม
พอตอนแม่จอดขายของเด็กมันก็ไปนอนอยู่ส่วนด้านล่างของพ่วง
ถึงขั้นนิ้วเท้าขาดครับ ถึงขั้นนิ้วนิ้วเท้าขาดไปดูฮะ
กู้ชีพไปช่วยเหลือน้องผู้ชายห้าขวบคนนี้โอ๊ยลูก
เท้าขวาครับติดโซ่

รถจักรยายนพ่วงข้างแม่พามาขายยำ

นิ้วกลางขาดโอ้ย

มีดบาดแล้วเจ็บจะตายน้องโดนโซ่

พ่วงขายยำมาจอดขายของลูกชายก็ไปนอนด้านล่าง
ระหว่างนั้นเนี่ยแม่ของเด็กก็เลื่อนรถเลื่อนปั๊บ
โอ๊ยโอ๊ยแม่แม่นิ้วติดแล้วครับคุณผู้ชม
นิ้วเข้าไปขัดนะนะ แต่แต่คือจังหวะนั้นจอดแล้วใช่ไหมครับ กู้ภัยก็เนี่ยครับพาเด็กส่งโรงพยาบาลบางปะอินต้องรีบไปนะ เนี่ยฮะก็ฝากไปอุทาหรณ์
นะครับก็มีรถพ่วงแบบนี้ก็ระวังหน่อยก็แล้วกันบางทีไปนอนเล่นแล้วนะเพลินเท้าก็ไปไอ้นั่นเอาโซ่ไปไป
แต่เอาโซ่พอแม่เลื่อนปั๊บโซ่มันก็ต้องขยับไง หนีบงับเข้าไปเอาระวังนะครับระวังหน่อย โอ้ยเจ็บแทน ลูกเอ้ย อืมค่ะ ถ้าพา เด็กมาด้วยต้องคอยดูตลอดเลยนะ